คำถามก็คือว่าแล้วคุณกรกับรถของคุณกรเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะฮะ เป็นภาพนิ่งใช่ไหม หลังจากที่ชนไปแล้ว
เป็นอย่างนี้ ใช่ครับ ก็ก็คือพอชนเสร็จแอร์แบ็กก็แอร์แบ็กหน้าก็ทำงานทั้งสองฝั่ง
ครับครับผมตอนตอนนั้นเราพอพอจังหวะมันชนเนี่ยเราคิด
ในใจอะไรยังไงหรือว่าเรารู้ตัวไหมว่า มันโอ้โหมันจะแรง
ขนาดไหนอะไรยังไง อ่าเอาจริงก็ก็ไม่หรอกครับ
ก็คือหงุดหงิดนั่นแหละว่ามันมันไม่ควรชนอะไร
อย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็ พอชนเสร็จ
แล้วเนี่ย ก็ พอแอร์แบ็คทำงานเนี่ยจังหวะนั้นอาจจะ
เป็นจังหวะที่แบบมันก็จะ เขาเรียกตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอ่าพอ
แอร์แบ็คทำงานมันจะมีการระเบิดใช่ไหมครับแล้วก็เป็น
ควันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็มืด เราก็คือเราก็ไม่
รู้หรอกว่าเฮ้ยชนเสร็จแล้วมันมีกลิ่นไหม้เนี่ยมันคือ
ไหม้จากอะไรไหม้จากแอร์แบ็คหรือเปล่าหรือว่ารถ
เราไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็โชคดีว่าเอ่อมี
กู้ภัยที่เขาอยู่ใกล้เขามาถึงเร็วอะไรอย่างเงี้ครับคือ
พอพอผมเปิดประตูรถลงมาเนี่ยกู้ภัยเขามาถึงแล้วเขา
ก็ พี่เปิดกระโปรงหน้าหน่อยเพื่อจะถอดแบตออก
อย่างเงี้ครับการไฟไหม้ ไม่เคยเจออุบัติเหตุร้ายแรง
อย่างนี้มาก่อนเลยไม่เคยครับไม่เคยชนถึงขั้นไม่เคย
ชนด้วยซ้ำ อย่าถามเลยว่าเคยชนถึงขั้นแอร์ ไม่เคยชน
ทำงานหรือเปล่า ใช่ครับไม่เคยชนครับแต่ว่าพอพอชน
แล้วแต่ว่าก็อันนี้ขอขอแชร์นิดนึงแล้วกันครับเพราะว่า
คืออาจจะด้วยความที่มันไม่แรงมากหรือเปล่า
เงี้ยคือผมก็โชคดีว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรที่
หน้าอกไม่มีการแบบแอร์แบ็คกระแทกหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันมันก็เป็นประโยชน์ก็คือว่า
ไอ้การที่ที่เราจัดท่าทางการนั่งขับที่ถูกอะครับ
ก็คือหนึ่งช่วงแขนจากพวงมาลัยหรืออย่างเงี้ยก็คือ
มันก็มีประโยชน์ช่วยให้ใช่ไหมใช่ฮะก็คืออ่าพวง
มาลัยแล้วคือเหมือนใช้ประมาณข้อมืออย่างเงี้ยครับอ่า
ถ้าวัดมันก็จะพอลามเหมือนเกิดเหตุอย่างนี้ครับ
เวลามีแอร์แบ็กระเบิดมันก็จะไม่ได้ไม่ได้โดนตัวไม่ได้
โดนหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าตอนที่กู้
ภัยมาเนี่ยพอเขาเห็นในรถเห็นแอร์แบ็คทำงานเนี่ย
เขาก็แบบ พูดเลยว่าเฮ้ยพี่เป็นไรเปล่าหน้าอกกระแทก
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็เจ็บไหมเจ็บตรงหน้าอก
ไหมเนี่ยแอร์แบ็กทำงานเนี่ยเจ็บแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ผมผมไม่ได้รับผมไม่ได้เป็นอะไรเลย อ่าครับ ตอนตอนที่พอ
ชนปึ้งเข้าไปแล้วก็เอาละเรารู้ตัวแล้วว่าอ่าเราเรา
ไม่ได้เป็นอะไรมากอ่าเราลงมาจากรถได้ เห็นสภาพรถ
ตัวเองแล้วเนี่ยแล้วเห็นแท่งบารีเออร์ ตอนนั้นคิดอะไรต่อ ก็
ก็คือตอนนั้นก็คงไม่ได้คิดอะไรแล้วครับเพราะว่าทุกคือ
คือทุกคนมาคือคือคืออย่างที่บอกตอนแรกก็คือก็ก็
อะเพราะว่ามันชนแต่ว่าคือก็ต้องบอกว่าอาจจะโชคดี
ที่เรามีประกันแล้วก็โชคดีที่ว่ากู้ภัยมาเร็วตำรวจ
เร็วอะไรอย่างเงี้ครับก็คือคือคือพอลงมาเนี่ยทาง
กู้ภัยเขาก็แนะนำแนะนำว่าเออโทรหาประกันมีประกันไหม
โทรหาประกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีประกันชั้นหนึ่ง
ใช่ครับก็คือโชคดีว่าว่ามีประกันชั้นหนึ่งแล้วได้ไป
ดูแท่งแบรีเออร์เลยไหมฮะตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่ามันมันเบี่ยง
มาหรือเรารู้ตั้งแต่ตอนชนแล้วหรือว่าตอนเห็นเรา
เราเราเห็นเราเห็นตอนใกล้จะชนแล้วที่มันทำอะไร
เห็นแล้ว อ่าคือคือคือเราเราเห็นตอนใกล้จะชนแล้วเรา
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็คืออะชนแต่ว่าคือจังหวะนั้นอะก็
เราก็ไม่ไม่มั่นใจหรอกว่า ว่าเราขับพลาดตรง
ไหนอะไรยังไงแต่ว่า ก็ ก็เลยคือตอนนั้นตัดตัดไฟ
ที่รถแล้วแต่ว่าก็โชคดีก็คือว่าผมพก power bank ไปผมก็เลยเอา
power bank เนี่ยไปต่อกับกล้องแล้วก็โหลดโหลดคลิปมาดูอ่าพอโหลด
คลิปมันดูก็เห็นว่าเออจริงๆเนี่ยมันเกิดจากเฮ้ย barrier ที่มัน
ล้ำเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ครับอืม แจ้งความไหมฮะ อ่า
ไม่ได้แจ้งครับเพราะว่าวันนั้นหลังจากเกิดเหตุปุ๊บอ่า
พอเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็คือลากรถไปที่สอนอลาก
ที่สอนอ แล้วก็ทางประกันเนี่ยเขาก็แนะนำว่า
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานอะไรอย่างนี้ครับ
เพื่อจะไปทำเรื่องประกันเรื่องเคลมแล้วก็ ให้เป่า
แอลกอฮอล์ไว้หน่อยเป็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง
เราไม่ได้ดื่มอยู่แล้วใช่ครับก็เป็นศูนย์ก็มีหลักฐาน
อยู่แล้วก็คือ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ลง โน้ตไว้ในบันทึกประจำ
วันให้ด้วยครับ นี่เป็นตอนกลางวันนะครับที่เกิดเหตุ
จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือล่าสุดนะ ตอนตอนตอนคุณกรไป
เนี่ยกลวยสีส้ม ไม่มีครับไม่มีตามตามตามคลิปเลย
ส่วนในอันสุดท้ายเอ๊ะเมื่อกี้เห็นมันยังเอียงอยู่หรือเปล่า
มันตรงแล้ว เอ้า มันเอียงอยู่ครับ ก็คือนะยังไม่มีใครไปขยับเลยเหรอ
ก็น่าจะแก้ไขเฉพาะหน้าก็คือเอาเอากลวยพลาสติกไปวาง

อีเมลกลับมาก็คือลงท้ายว่าขอให้ให้ตอบอีเมลกลับมาหน่อยว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ส่งไปประมาณสี่วันที่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังเงียบอยู่

ใช่ครับอาจจะติด วันหยุดหรือเปล่า ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐ